งวดที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยเราได้เห็นอิทธิฤทธฤทธเดชของไอ้ไข่แล้ว
เดี๋ยวนี้ไอ้ไข่มีทุกวัดเลยนะคะโดยเฉพาะที่หนองเสือปฐุมธานีค่ะ
คุณผู้ชมที่วัดแห่งนี้ล่ะค่ะวัดบึงบาประภาสวัสดิ์แน่นอนนะคะว่า
คนก็ยังหลั่งไหลแห่แหนคลาคล่ำไปด้วยผู้คนแบบนี้นะคะ
ทั้งไปขอเพิ่มขอกันตั้งแต่เนิ่นเลยนะ
แล้วไปแก้บนเพราะหลายคนก็ได้หลายคนก็โดน
เลขท้ายสองตัวเก้าแปดนั่นแหละค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวโชสิตาครับ
ธนรัฐสุวรรณอายุ ยี่สิบสาม ปีเธอเป็นพนักงานบริษัท
เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีธุยานี่หน้าก็จะสวยประมาณนี้
พัดเบาคลี่เป็นพัดแบบนี้ค่ะ รับเงินไปกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
เลขท้ายสองตัวเก้าแปดค่ะเธอก็ต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง
นำน้ำแดงขนมเปี๊ยะมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ
นี่มาแก้บนนะคะอีกคนหนึ่งคือคุณจิราพร
แสนทวีสุกแม่ค้าวัยยี่สิบเจ็ดปีก็บอกว่าก็ถูกเหมือนกันนะ
เลขท้ายสองตัวสองใบเลขสามตัวหน้าอีกสองใบ
ก็เลยต้องรีบมาแก้บนพอแก้เสร็จปุ๊บขอต่อเลยค่ะ
ขอต่อเลยนะคะเงินต่อเงินไงคุณบุญต่อบุญนะ
อีกวัดหนึ่งก็มีไอ้ไข่เช่นเดียวกันวัดโปรยฝนที่หนองเสือปฐุมธานีนั่นแหละ
นะคะตรงจุดนี้นี่อีกวัดหนึ่งแล้วนะคนละวัดนะ
แต่อย่างที่น้องเสือปฐุมธานีนะคนก็แห่แหนไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
เจ้าของร้านถ่ายรูปย่านคลองหกอายุห้าสิบสองปี
เธอเล่าบอกว่าเธอต้องนำประทัดมาหกหมื่นนัดพร้อมกับน้ำส้มสิบรังมาแก้บน
หลังจากถูกรางวัลมาแล้วทายซิกี่งวดติดกัน กี่งวดฮะ
เก้างวดติดต่อกันงวดล่าสุดคือหนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
ร้อยยี่สิบสี่ใบ โอ้ไม่อยากคูณ เราก็หาซื้อไม่ได้
ใช่ไหมคุณเลยหาซื้อไม่ได้มันไม่มีเพราะว่ามันเนี่ย
เขากว้านไปกันหมดแล้วนะคะได้เงินมาสองแสนสี่หมื่นแปดพันบาท
แถมยังได้เลขชุดเด็ดเป็นเลขใหม่เป็นเลขปลายหางประทัด
เขาบอกว่าเอาล่ะก็เป็นข้อมูลที่เตรียมไว้ไปเสี่ยงดวงในงวดถัดไปค่ะ
อีกคนนึงค่ะคุณจันจิรานินบรรจงอายุยี่สิบห้าปีก็มาแก้บนเช่นเดียวกันนะคะ
มาบอกว่าขอพรเรื่องค้าขายปรากฏว่าได้ทั้งโชคลาภได้ทั้งเรื่องของค้าขาย
เพราะถูกรางวัลได้เงินกว่าสองแสนบาทแล้วก็ค้าขายยอดทะลุเป้ากว่าหนึ่งแสนบาท
ต้องนำประทัดกว่าหนึ่งแสนนัดมาจุดแก้บนแบบนี้ค่ะ
โอ้โหน่าจะดังมากเลยนะดังยาวด้วยหนึ่งแสนนัด
พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะนำเลขปลายหางประทัดเนี่ยไปเสี่ยงโชคอีกงวดหนึ่งด้วยนะคะ
อีกคนนึงคุณผู้ชมปิดท้ายเลยคุณชายาจันคำเป็นชาวกรุงเทพเล่าบอกว่า
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าแปดจำนวนหกใบแบบนี้ค่ะ
ก็ได้เงินมาหนึ่งหมื่นสองพันบาทที่ผ่านมาก็เคยขอโชคลาภจากไอ้ไข่
แล้วก็ได้สมดังใจทุกคราไปไข่เอ้ยขอแม่มั่งเอ้ยไข่เอ้ย
คนใต้เหมือนกันไข่เอ้ย สุดสัปดาห์นี้เราจะไปวัดโปรยฝนกันนะ